เอาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องเสื่อมเสียอีก
เหมือนกันสำหรับวงการตำรวจนะคะ
คือมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะ
ในคลิปนี้นะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
แว่นตาสีดำแล้วก็เอามือเนี่ย
เขาเอามาโพสต์บอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมาขอตรวจปัสสาวะเยาวชนชายสามคนนี้
ผู้ชายที่ใส่แว่นดำเนี่ยนะเห็นไหม
เป็นเจ้าหน้าที่ขอตรวจปัสสาวะเยาวชนชายสามคนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะ
ขอตรวจก็ให้ตรวจให้ทำแล้วก็ทำแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้ตบเข้าไปที่ศีรษะของคนที่สวมเสื้อสีส้ม
นี่ครั้งที่สองแล้วนะเขาบอกตบทั้งหมดเนี่ยสามครั้งด้วยกัน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
แม่ของเยาวชนพาลูกชายและเพื่อนไปลงบันทึกประจำวัน
และร้องขอความเป็นธรรมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิ
พันธุ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรรผู้กำกับการสพเมืองชัยภูมิรับเรื่องไว้แล้ว
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ผู้ชายที่สวมแว่นดำเป็นตำรวจสพเมืองชายภูมิจริง
ก็เรียกมาพูดคุยทำความเข้าใจและขอโทษผู้เสียหาย
จนเป็นที่พอใจในระดับหนึ่งแล้ว
ซึ่งถามตำรวจในคลิปนะว่าไปตบเด็กทำไม

บันดาลโทษะเข้าใจผิดว่าเด็กทำท่าเหมือนจะชูนิ้วแจกของลับ
ก็คือแปลว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ชูใช่ไหม?
มือเด็กเขาจับที่แฮนด์พวงมาลัยอยู่แฮนด์มอเตอร์ไซค์อยู่
เหมือนจะชูนิ้วแจกของลับ

ไม่ได้มีเจตนาแต่กระทำรุนแรงแต่ตบไปสามรอบ